กันที่เอฟซีบ้านครูเต้ยกันบ้างดีกว่า
เชื่อว่าวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
หลายคนน่าจะได้ทราบข่าวดีกันแล้วนะ
ในงานมิตติ้งเด็กบ้านครูเต้ยค่ะ
เขาได้เปิดตัวลูกน้องตั้งใจ
และภรรยาเป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้เลยนะว่าเขามีลูกมีภรรยาถูกต้องไหมคะ
แต่ล่าสุดเปิดตัวแล้วและเพราะอะไรทำไมถึงเลือกที่จะเปิดตัวในวันที่สิบห้ากันยายนไปติดตามพร้อมกันค่ะ
แต่นี่เป็นวันที่ผมแบบอยากอยากให้ทุกคนได้รับรู้นะ หอที่แท้วันเกิดลูกสาวน่าเอ็นดูมากเลยอะ
แจ๊คขนาดเรานั่งฟังอยู่ตรงนี้นะยังหูยตามแฟนคลับเลยอะเหตุผล
ครูเต้ยเลือกเปิดตัวในวันงานแฟนมิตติ้ง สิบห้า กันยายน
เพราะว่าเป็นวันที่น้องตั้งใจเนี่ยอายุหนึ่งขวบพอดีลูกเอ้ย
แฟนคลับก็มาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้กันเยอะเลยนะคะ
ยังบอกว่าน้องตั้งใจเนี่ยดูไปดูมาคล้ายคุณพ่อนะ
โดยเฉพาะมุมปากคุณผู้ชมดูสิเออคล้ายคุณเต้ยจริงนะ
หลังจากที่ครูเต้ยได้โพสต์ขอโทษลูกสาว
ที่ทำให้น้องเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติ
แล้วก็ขอโทษที่พ่อคนนี้ไม่เข้มแข็งพอ
บรรดาเอฟซีเห็นแบบนี้เข้าไปให้กำลังใจใต้โพสต์กันเยอะเลยนะคะ
ส่วนความเหอะลูกสาวของคุณพ่อเต้ยเป็นยังไง
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผุดถูกพูดถึง
แถมยังน้อยใจด้วยนะคะคุณผู้ชม
น้อยใจยังไงอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูโพสต์นี้
ส่วนคุณพ่อยังโบเบเหมือนเดิม
ไหนบอกว่ารักเราพอโดนตัวเล็กตกก็ลืมกันเลย
พี่เอฟซีแต่ก่อนมีของฝากเรานะ
ทุกวันนี้มีแต่ของตั้งใจ
คุณผู้ชมตอนนี้เขาก็ต้องหลงแหละขนาดตัวเอง
และอีกคนนึงที่ก็ปังไม่ไหว

จริงเลยนะที่เอฟซีเขารักขนาดนี้
ต้องใช้คำว่ามาลัยท่วมเวทีของจริงค่ะคุณผู้ชม
ล้นเลยอะ เออท่วมจริงนะไม่มีที่แล้วอะ
ท่วมขนาดไหนก็ท่วมเป็นล้านนะคะพี่แจ๊ค เป็นล้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นปีกเทาปีกม่วงอะลูกเอ้ย เออและนี่คืองานบรรยากาศ
ใช่แล้วค่ะนี่คือเขาจัดเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้า
อายุครบสามสิบห้าปีของน้องตรีชัยนรงค์นะคะซึ่งก็ได้น้องสาวสุดเลิฟ
เวียงนรมนค่ะพี่แจ๊คมาร่วมสร้างสีสันบนเวทีด้วยและแน่นอนแม่แม่จัดเต็มอลังการ
ไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเงินสดทั้งนั้นพี่แจ๊คดูเอาเถอะ โอ้โห
แบงค์เทาอลังการขอยืมคำนครหน่อยได้ไหมคะว่าโอ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน จ้ามากเลยค่ะ จริงเออมันจ้ามากเนี่ย
น้องตรีบอกว่าขอบคุณสำหรับพวงมาลัยแล้วก็ของขวัญที่มอบให้นะ
หลายคนไม่มาก็ยังฝากของมาให้ด้วยอืมน้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
สิ่งที่มีค่าสำหรับวันนี้ก็คือการที่ได้เห็นแฟนคลับมารวมตัวกัน
มาปะกันมาเจอกันเนี่ยปากหวานแบบเนี้ย
จะไม่ให้แม่รักไม่ให้แม่หลงยังไงไหวล่ะคะพ่อ
ไปรูปได้มาแค่พวงเดียวเนี่ยอยู่ถึงสิ้นเดือนเลยนะพี่แจ๊ค
แล้วด้วยความว่าความสามารถน้องก็มีด้วยไง